บอกว่าคุณผู้ชมคะใครดูบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้นะคะ

ยกมือขึ้นค่ะใครโสดยกมือขึ้นค่ะ

เรารวบรวมนะคะพระเอกหนุ่มโสดมาให้ดู
เผื่อจะได้ส่องจับจองกันบ้างนะคะ

ช่วงนี้นะคะเรียกว่าหนุ่มโสดเอ๊ะแต่ไม่รู้ว่าโสดสนิทหรือเปล่า
นะคะเพราะว่าพักหลังเนี่ยเขามา

ให้ดูเลยนี่ภาพนี้นะคะเป็นการนอน

บนโซฟากับแคปชั่นที่ว่า

เขาอ่านใจเธออุ้ยเขาพูดถึงฉันหรือเปล่าเธอ มาอ่านใจพี่แจ๊คไม่ยากเลยจ้ะ

เพราะว่านุ่มไม้เนี่ยเขาส่งต่อภาพต่อเนื่องนี้เลยค่ะ
ภาพเซตนี้นะคะมาพร้อมกับแคปชั่นยั่วใจ
บอกว่าชอบแบบไหนก็เลือก
เอาชอบแบบเราก็มาดีครับ
ท้าทายนะท้าทาย
แล้วอยากจะพุ่งเข้าไปในโทรศัพท์เลยค่ะคุณผู้ชม
มไม่ได้แค่ภาพนิ่งนะคะภาพเคลื่อนไหวก็มีเหมือนกันคุณผู้ชม

เสื้อผ้าหน้าผมนั้น
ดิฉันก็คิดว่า มันปัว

คนนี้นะคะน้องมิคทองระยาคุณผู้ชม

ก็เลยหาคอนเทนต์ทำเพียบเลยค่ะ
หุ่นแซ่บเนี่ยก็โชว์เก่งเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะเป็นภาพแบบลายดูแบบว่าให้ลุ้น

ใช่นะคะส่วนช่วงที่อยู่บ้านก็หนีไม่พ้นการถ่ายรูปนี่แหละค่ะ
พอเบื่อเนี่ยก็หนีไปสร้างสีสันในติ๊กต๊อกเหมือนกันคุณผู้ชม
ไปดูลีลากันเลยดีกว่าว่าจะแซ่บเบอร์ไหนคะเนี่ย
มีสตินะคะเพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย

เขาเตือนพี่แจ๊คหรือเปล่าเนี่ย

รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งหนุ่มโสดคนนี้
พี่แอนดริวแอนดริว
ปิดหัวใจมาแสนนานคุณผู้ชม

ซึ่งกิจกรรมคลายเหงาของพี่แอนดิวก็คือ

แมว เป็นทาส แมวเหรอ เนี่ยโอ้ย แบ๊ว กรุบ

ผู้ชายเวลาอยู่กับแมวมันน่ารักมาก
แล้วก็มีแคปชงแคปชั่นแบบว่าออดอ้อน
กันซะละเกินค่ะอย่างคลิปนี้นะคะ

นี่ไม่รู้ว่าพี่เขาชวนใครนะคะ
แต่เราแอบตอบเสียงดังไปเลยนะคะว่า

เพื่อนช่วยถีบดิฉันไปดูปลาคุณแอนดิวเลยค่ะ

เพราะว่าอยากจะพุ่งไปหาม่านะคะ
นอกจากเลี้ยงแมวแล้วก็มีน้องปลานี่แหละค่ะ

ผู้ชายอะไรโรแมนติกมากเลยอะ

มีทั้งแมวมีทั้งปลา
ดูสิคะคุณผู้ชมมันดูแบบเพิดเพลินเจริญใจมากเลยนะคะ